คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้
เรื่องนี้ไม่ได้มีคนตายไม่ได้มีคนเจ็บแต่อย่างใด
แต่มันเป็นความกังวลใจของหนุ่มเจ้าของบ้านรายนี้ว่า
ผู้หญิงคนนี้ลักษณะเหมือนไม่ปกติเหมือนเพี้ยน
แล้วก็เคยมาที่บ้านหลังนี้แล้วก่อนหน้านี้หนึ่งรอบ
แล้วคุณเชื่อไหมเขาถึงขั้นบางทีหอบเสื้อผ้าผ่อนมาจะมาอยู่บ้านนี้
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่บอกว่ามาตามลายแทง
มาตามลายแทงอะไรรู้ไหมลายแทงจาขอบ

ไม่เขาบอกจาขอบเป็นแฟนฝรั่งของเขา
ว่าให้มารอที่นี่เขาเลยต้องมา
หลังพอมาหลายทีเข้าเลยรู้สึกว่าชอบและเจ้าของบ้านใจดี
แต่ว่าแบบนี้เขาไม่สบายใจ
ถึงเขาจะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบโอเคไม่ได้ไล่คุณ
หรือทำให้ตำรวจมาจับคุณก็ตามแต่

ใช่ค่ะมาเอาขนมนมเนยมานั่งกินชิวสบาย
ไปรดน้ำต้นไม้ให้เขาอีก อืมเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกซ้ำรอยอีกแล้ว ชื่ออะไรครับ
เมื่อวานนี้นะคะบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ
ที่ตะบนเขาท่าพระนะคะอำเภอเมืองที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
สาวเพี้ยนรายนี้นะคะ ปีนรั้วเข้าไปนั่งชิลที่บ้านเขา
เมื่อกี้ภาพก่อนหน้านี้อันนี้คือภาพล่าสุด ใช่ค่ะ
อ่านี่นั่งชิวค่ะอยู่ในช่วงบ่าย
เขาบอกจริงจริงมีภาพตอนจิบชาสบายอารมณ์ด้วยนะคะ อ่า
มีขนมปังขนมกบเคี้ยวน้ำอัดลมโอ้เตรียมตัวมาดีค่ะ
แล้วมารดน้ำต้นไม้ให้เจ้าของบ้านด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือเจ้าของบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้านเห็นปุ๊บแบบนี้บอกรีบโทรหาพี่เจ้าของบ้านพี่พี่
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เขามาอีกแล้ว อะ
เท่านั้นแหละเขาก็เลยไปโทรแจ้งตำรวจเนี่ยรถน้ำต้นไม้เขาด้วยลากสายยางมาค่ะ
แล้วพี่เจ้าของบ้านรีบกลับมาคือพี่ประกรณ์เกียรติปั้นลาบ บอกแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เล็กผู้หญิงชื่อเล็กค่ะเล็กมาอีกแล้วพี่เขาเลยให้ข้อมูลว่า
หญิงสาวที่ชื่อเล็กนี่มีอาการป่วยทางจิตค่ะชอบหนีออกจากบ้าน
เอาจริงเนี่ยครั้งที่สองแล้วนะที่ปีนเข้ามาในบ้านเขาเลย
ก่อนหน้านี้จริงๆเมื่อวันพุธที่แปดมีนาคมก็มาแล้วทีนึงแล้วเธอก็ย้ำบอกว่า
อย่างที่ขวัญบอกแหละเธอบอกเธอมาตามลายแทงของจาขอบ อืม
เป็นแฟนฝรั่งของเธอต่างชาติค่ะบอกให้มารอที่บ้านหลังนี้
ลองฟังพี่เจ้าของบ้านหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ มาช้านิดนึง
ตำรวจก็ยังเคลียร์แต่วันนี้ดื้อหน่อย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจะไม่ยอมกลับ
ครับ แล้วยังพูดถึงคนชื่อจาขอบอยู่ไหม
พูดเหมือนเดิมเมื่อกี้ยังถามว่าคือใคร
แต่ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าแฟนเขาเป็นต่างชาติด้วยเออเจคอบจาคอบอะไรนี่แหละ
แล้วเขาไม่ได้บอกว่าให้มารออะไรอย่างนี้ไหมวันนี้?
ก็เหมือนเดิมนะลักษณะคล้ายๆเดิม เออ เหมือนเดิมให้มารอเหมือนเดิม มาตามไล่
งใบสั่งเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ผมว่า ไม่ทันได้เจอจาขอบหรอกพี่เจ้าของบ้าน
ผมว่าผู้หญิงติดใจความหล่อของพี่เจ้าของบ้านหรือเปล่า
พี่พี่ประกอบก็เท่เหลือเกินนะคะ
เอาจริงพี่ประกอบเกียรติก็รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยแหละ

พอตำรวจตามมาเขาก็เจรจาเกลี้ยกล่อมกันไปจริง
จริงเนี่ยก็พาหญิงสาวกลับส่งบ้านด้วยนะคะ

แล้วคุณดูภาพนี้นะคะมีวันหนึ่งเขาเคยมา
คุณรู้ไหมวันนั้นตอนค่ำกลับมาอีกรอบนึง
เขาก็แต่งตัวดีสะอาดสะอ้านนะ

คราวนี้เอากระเป๋าเสื้อผ้ามาเลย

แล้วคือเนี่ยถึงขั้นขนกระเป๋าเสื้อผ้ามา
แล้วเล็กบอกกับพี่ประกอบเกียรติว่า

แล้วเหมือนกับหลอกล่อให้เขาทานยาคลายเครียด
หลังจากนั้นพี่ประกรณ์เกียรติเป็นคนพาหญิงสาวราย
กับคุณก๊อฟคุณผู้ชมรู้ไหมว่าพี่ประกรณ์เกียรติไปด้วยเพราะอะไร คือเขาก็เห็นใจหญิงสาวว่าแบบว่าสติไม่ค่อย ดีแล้ว ก็พอเขาบอกว่าเขาอยากกินราดหน้า ได้กินราดหน้าก่อนเดี๋ยวจะไปโรง พยาบาล ขอกินราดหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเออ อันนี้พาไปกินข้าวด้วยเหรอ โอ้ อันนี้แหละคือจาขอบในชีวิตจริงของเขาล่ะ ค่ะ
พี่ประกรณ์เกียรติบอกอ่าถ้าอยากกินราดหน้ามากก็พาไปก็ได้
เอ้า สุดท้ายพอทานเสร็จค่ะ
ก็เลยพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช
นครสวรรค์ราชนครินทร์ได้สำเร็จ
ผมว่าเธอป่วยแหละเธอป่วย เหมือนกันว่าเล็ก

มีปมอะไรในใจมาหรือเปล่านะคะ
แต่เธอก็ไม่ได้มีอาการในเรื่องของที่มันไม่ดี
อย่างเช่นการอารวาสทำลายข้าวของหรือไปทำร้ายใครนะคะ
ครอบครัวก็ต้องดูแลเข้มงวดมากขึ้นนะคะ